ถูกรุมใช่ถูกเจ้าหน้าที่รุมเหรอใช่
เจ้าหน้าที่ในที่นี้ในคลิปนะเขาพูดนะคะ
ว่าเอ๊ะเป็นเจ้าหน้าที่อศหรือเปล่า

คนก็วิภาควิจารณ์ว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้เลย
ก็มาโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
มีข้อความด้วยโพสต์วันที่ ยี่สิบห้า
แล้วบอกว่าถ่ายเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
บริเวณลบบุรีราเมฆที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ได้ยินเสียงตอนแรกนึกว่าคนทะเลาะกันดังมาก
วิ่งไปดูแล้วเป็นภาพอย่างที่เห็น
ไม่รู้ว่าเรื่องเป็นมายังไงเด็กก็ไม่ต่อสู้นะ
แต่ทำเกินกว่าเหตุไปไหม
คลิปนี้ค่ะความยาวประมาณหนึ่งนาทีคุณผู้ชม
วัยรุ่นที่ถูกรุมเนี่ยเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันเต็มเลยค่ะ
ไม่มันมันนี่ได้ไหม

มันเอาอะไรตี
No.
แม่มันว่าเด็กนั้นหนีด่าน

นี่ได้ไงต้องไปทำลายเขาขนาดนั้นเลย

นี่คุณผู้ชมแล้วก็ขี่ไปกันทั้งหมดเลยนะคะ
พอคลิปนี้มันแชร์ออกไปเนี่ยทั้งเพจหลายเพจ
แล้วก็ในโลกโซเชียลเขาก็แสดงความคิดเห็น
ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัยรุ่นคนที่เขาโดนรุมผิดจริง

ส่วนบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดวัยรุ่นแหกด่านจริง
แบบที่บอกในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของอศไหม

ทีนี้พอเห็นเป็นคลิปแล้วคือภาพมันอยู่ไกล
เราก็พยายามซูมนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมุมสูงไง

แต่เราไม่รู้หรอกที่มาก่อนหน้านี้มันคืออะไร
ก็เลยพยายามติดต่อไปที่เจ้าของคลิป
ติดต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ก็ทราบว่าวัยรุ่นในคลิปที่ถูกรุม
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
ช่วงก่อนเกิดเหตุคนที่เขาถ่ายคลิป
เขาขับถ่ายขับผ่านผู้ชายกลุ่มที่มารุม

หลังจากนั้นผู้ชายกลุ่มดังกล่าว
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาด้วย
ก็ด้วยความที่กลัวว่าถูกยัดยาเสพติด

ทีนี้ก็เลยเลือกจอดรถในที่สว่าง
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะคือก็เป็นตามคลิปนี้นะคะ